คุณผู้ชมมาดูเรื่องดราม่ากันหน่อยนะคะทั้งในโลกออนไลน์และในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะบอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดสุราชธานี
จะเข้าไปที่อุทยานอุทยานแห่งชาติไซโยกที่จังหวัดกาญจนบุรี
จะเข้าไปดูน้ำตกแต่ปรากฏว่าไปเจอค่าเข้าหนึ่งร้อยบาท

ล่าสุดมีคำชี้แจงออกมาแล้วนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้น

คนไทยมาเที่ยวร้อยหนึ่งอะแพงเกิน ผมบอกเลย บอกให้เจ้าหน้าที่ที่เนี่ยหรือว่าผอไปดูที่สุราษฎร์บ้างสวยกว่านี้เป็นร้อยเท่า อ่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ เป็นคลิปเมื่อวานนี้ดราม่าในโลกออนไลน์เลยนะคะ ที่บ้านผมยังสวยกว่า
พี่ผู้ชายคนนี้แหละบอกว่าไปดูงานที่สุราชหน่อยไหม
ว่าเขาทำกันยังไงไอ้ค่าเข้าที่ไซโยกเนี่ยมันร้อยหนึ่งเนี่ย
คนไทยเนี่ยมันแพงไปไหมนะคะ
คำถามก็เกิดขึ้นมากมายแล้วค่ะ
ทีนี้เห็นบอกว่านักข่าวเราเนี่ยเอาโดรนขึ้นไปบินเลยนะคะ
ให้ดูกันเลยว่าน้ำตกที่ไซโยกเนี่ยมันสวยกว่า
นี่มันสวยกว่าหรือสวยน้อยกว่า
บ่อปลาคาร์ฟที่บ้านเขานะคะคุณผู้ชมลองดูนะคะ
มันเป็นเรื่องของการตีความของความชอบส่วนตัวนะ

ชาวโซเชียลแสดงความคิดเห็นกันเยอะเหมือนกันนี่
มุมบนสวยนะคะ คุณสุพศคำสนอหัวหน้าอุทยานแห่งชาติไซโยก
ออกมาชี้แจงแล้วนะคะบอกว่า ค่าเข้าของผู้ใหญ่เนี่ย
ซึ่งเป็นคนไทยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
ส่วนเด็กไทยเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบบาทชาวต่างชาติเนี่ย
ผู้ใหญ่สามร้อยบาทเด็กชาวต่างชาติสองร้อยบาท
ราคาทั้งหมดนี้เป็นการเก็บตามประกาศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
มานานแล้วนะคะ มานานแล้วนะคะ ไม่ใช่เพิ่งเก็บราคานี้
ไม่ใช่เพิ่งเก็บมาราคานี้ แต่จะมีข่าวดี
เพราะทางกรมเนี่ยเพิ่งจะมีประกาศฉบับใหม่ออกมาที่จะบังคับใช้
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป อ้าว เออ อะ จะลดราคาค่าเข้าอุทยานสำหรับคนไทย
ผู้ใหญ่เหลือหกสิบบาทจากเดิมหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็เด็กเนี่ยจากเดิม ห้าสิบ บาทใช่ไหมคะเด็กไทยจะเหลือ สามสิบ บาท
ส่วนชาวต่างชาติซึ่งเป็นผู้ใหญ่ราคาเดิมคือสามร้อยบาท
แต่เด็กชาวต่างชาติจะเหลือ๑๕๐บาทอันนี้เป็นราคาใหม่นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็มั่นใจว่าถ้าเกิดว่าราคาถูกลงเนี่ย
ก็จะทำให้คนมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติมากขึ้น
ทีมข่าวค่ะคุณผู้ชมไปดักรอเลย
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละที่มีการซื้อบัตรกันนะคะ
อยากรู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไง
นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเนี่ยค่าเข้าเนี่ยหนึ่งร้อยบาท
เราไปถามว่าแพงไหมรู้ไหมคะว่าส่วนใหญ่ตอบว่ายังไง
ตอบว่าแพงแต่ก็คุ้มกว่าไปสถานที่ท่องเที่ยวของเอกชน
เพราะว่าราคาอาหารของกินที่นี่คือมันถูกกว่าของเอกชนเยอะมาก
ถ้าเกิดว่าถั่วเฉลี่ยกันเนี่ยก็โอเคก็ถือว่าคุ้มอะนะคะ